คุณผู้ชมมีเหตุการณ์โกลหนเกิดขึ้นค่ะ
ช่วงบ่ายวันศุกร์ที่ผ่านมา
โกลหนถึงขั้นที่ต้องอบพยพนักศึกษาอาจารย์เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในมหาวิทยาลัย
เกือบหกร้อยชีวิตอะออกมาจากมหาวิทยาลัยเพราะว่ามีคนได้กลิ่นเหมือนกับ
กลิ่นแก๊สบอกกลิ่นมันแรงมากอยู่ไม่ไหวเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเจ้าหน้าที่มากัน
เต็มเลยอบพยพทุกคนออกไปภายในหกนาที
สุดท้ายจากการตรวจสอบกลิ่นนี้คือ กลิ่นทุเรียน กลิ่นทุเรียน อ๋อ ทุเรียนเหรอ
ร้อยคนอะออกจากมหาวิทยาลัยอะ แสดงว่า
กลิ่นมันหึงขนาดนั้นเลย เพราะเขาบอกว่าเหมือนกับกลิ่นแก๊สรั่วอย่างรุนแรง
มีคนได้กลิ่นแล้วเขาก็ได้กลิ่นกันหมดอะ เนี่ยค่ะอบพยพนะ อืม
นักศึกษาเจ้าหน้าที่ออกจากตัวอาคารที่ตั้งห้องสมุดนะคะเพราะมีคนได้กลิ่นกลิ่นนี้ค่ะ
ทางมหาวิทยาลัยแคนเบอร์ร่าเขาก็โพสต์เอาไว้ใน เฟซบุ๊ค ของมหาวิทยาลัยว่าอบพยพทุกคนออกมาจากอาคารนะคะ
และสุดท้ายเขาก็โพสต์อีกครั้งหนึ่งบอกว่าขอขอบคุณทุกคนสำหรับการอบพยพอย่างรวดเร็วและปลอดภัย
คนประมาณห้าร้อยห้าสิบคนออกจากอาคารได้ในเวลาไม่ถึงหกนาที ก็ถือว่าซ้อมแผนอพ
ใช่ใช่เขาอพยพกันได้อย่างรวดเร็ว เขาก็เลยบอกเอาไว้ในเพจของมหาวิทยาลัยว่า เออ ครับ
โชคดีที่การรั่วไหลของก๊าซที่สงสัยนั้นมันเป็นเพียงแค่ทุเรียนชิ้นหนึ่ง ที่ได้นำออกไปแล้ว ชิ้นเดียว
อันนี้เขาเอารูปมาเป็นตัวอย่างนะฮะ ไม่ใช่ลูกนี้นะ จริง จริงจริงมันแค่ชิ้นเดียวค่ะ
เป็นต้นต่อกลิ่นค่ะอืมแล้วเป็นกลิ่นทุเรียนค่ะคาดว่าน่าจะมีคนเอาทุเรียนเนี่ย
ใส่ถุงขยะ แล้วก็เอาไปทิ้งเอาไว้ แล้วทิ้งเอาไว้แบบน่าจะทิ้งเอาไว้จนเน่า อืม
จนข้ามวันข้ามคืนแล้วกลิ่นมันเลยตลบอบอวนจนเหมือนกลิ่นแก๊สรั่วคนคงลืม
ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่บอกว่าได้จัดการจับกลุ่มผู้ต้องหารายนี้
ใช้คำว่าผู้ต้องหาเลยนะ ผู้ต้องหาซึ่งผู้ต้องหาก็คือ คือ ทุเรียนเนี่ยเหรอผู้ต้องหารายนี้ ก็คือ ทุเรียน
คือจับกลุ่มผู้ต้องหารายนี้แล้วเอาใส่ถุงขยะมัดแน่นเรียบร้อยแล้ว
เอาไปทิ้งเรียบร้อยแล้วทุกคนกลับมาได้อย่างปลอดภัย
นี่ราชาผลไม้ไม่ใช่แค่บ้านเรานะฮะแห่งเอเชียแห่งโลกเลย
จริงคือคนที่ชอบกินทุเรียนเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่ามันไม่เหม็นมาก
แต่คนที่เขาไม่กินเลยโดยเฉพาะฝรั่งต่างชาติอะไรแบบนี้
เขาอาจจะไม่คุ้นกับกลิ่น บางคนชอบกินแต่ไม่ชอบกลิ่นด้วยซ้ำก็มีนะ ใช่
คือถ้ามันเป็นลักษณะการลืมทุเรียนทิ้งเอาไว้ต่อให้ลืมจนเน่า
ถ้ามันเกิดขึ้นในบ้านเรานะ คนไทยก็จะแยกออกใช่ไหม ใช่
คนจีนหรือคนเอเชียที่เขากินทุเรียนเนี่ยเขาก็คงจะแยกออกว่า
เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่แก๊สรั่ว เออเขาอาจจะแบบ แต่นี่ชาวออสเตรเลีย เขางง
กลิ่นอะไรมันเหม็นมากอะไรแบบนี้ค่ะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ
ก่อนหน้านี้เดือนเมษายนปีที่แล้วอะค่ะมหาวิทยาลัยเมลเบิร์น
พยพคนหกร้อยคนมาแล้วครั้งหนึ่งเพราะมีคนทิ้งทุเรียนเอาไว้
อ่าแล้วกลิ่นมันโอ้โหคละคลุ้งเขานึกว่าเขานึกว่ากลิ่นแก๊สรั่ว
แต่ผมก็มีเพื่อนมีคนรู้จักเยอะที่คือได้กลิ่นทุเรียนไม่ได้เลยนะ
ใช่ จะต้องวิ่งเข้าหา อ๋อเรานึกว่าอยากกิน คือแบบ ไม่ใช่
บางคนเขาไม่ได้จริงนะคือถ้าเพื่อนร่วมงานอยู่กันหลายคน
ทุเรียนหรือหยิบทุเรียนหรือเอาทุเรียนเข้ามาในห้องที่เป็นห้องแอร์ด้วย
บางคนก็จะแบบเป็นลมอะไรพวกนี้ ใช่ดิฉันอยากกินมากคือมันจะกินก็ยาก
ไม่รู้จะไปกินที่ไหนกลิ่นมันอบอวนเอาใส่รถไปกินที่บ้านรถก็เหม็น
แล้วก็กินมาพูดกับคุณภาคภูมิกินทุเรียนก็ออกอย่างเงี้ย

ไม่ต้องแบ่งเดี๋ยวพี่จัดการให้เดี๋ยวเข็มมาสอนจะลำบาก